มจอ สาวเหนือนี่งามแต่งามว่าก็ต้องมีหลิวอาจารยาด้วยสิคะ ก่อนหน้านี้
มาแนวหวานๆคงกลัวเลี่ยน เลยเปลี่ยนมาแซ่บบอกเลยว่าพริกสิบเม็ดเนี่ยยังน้อยไป ไม่ว่าจะลีลาเดินสับสับสับจริตจักรวาลต้องแบบเนี้ยสินะ
ธรรมดาก็อาจาริยาไงจ๊ะ จัดให้หมดลีลาแดนซ์แบบน่ารักเบอร์แรง
Acting ดีแบบเนี้ย เอฟ ซี ชอบไหมคะ
จะเซ็กซี่นี่ก็แซงทางโค้งจนผู้ต้องโก่งคอดู
โอ้โห ของเขาเสีย มีดีก็ต้องโชว์นะ No fighting. Shakira.
เชียงนี้ก็แม่งไม่ได้สังเกตุภาษาพันธ์
Como se llama? Bonita. Picasa. Shakira, Shakira. เจาะแจ๊ริมจอ